แต่ก่อนอื่นก่อนใดที่เราจะไปเจอความแซ่บของน้อง
มาเริ่มกันที่เรื่องราวตัวเลขกันแบบจุกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปเลยค่ะไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่วัดโป่งพรานอินอำเภออูทอง
ที่นั่นเนี่ยนะเขามีพิธีศักดิ์สิทธิ์ถึงสองพิธีด้วยกัน

และพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลคุณผู้ชม
ไปดูกันที่พิธียกช่อฟ้ากันก่อนเลย
ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากจริงค่ะ
เพราะครั้งนี้เนี่ยนะทางวัดเขาได้ยกเอาช่อฟ้าทองเหลือง
ขึ้นไปประดับหน้าบนวิหารพระสังขจารย์
ตรงนี้เราต้องขอร่วมอนุโมทนาสาธุด้วย
แต่ว่าก็ต้องขออนุญาตโฟกัสตรงจุดนี้นิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
ตรงเลขทะเบียนรถเครนที่ทำการยกช่อฟ้าขึ้นไป

แปด สาม สาม หก เจ็ด ห้า อ่าเพราะหลายคนบอกว่านี่ต้องเป็นเลขมงคลนะ
เพราะเป็นรถเครนที่ยกช่อฟ้าขึ้นไปประดับด้านบน
ชาวบ้านที่มาร่วมงานก็แห่เล็งเล็บนี้
นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบกันในงวดนี้นะคะ
ซึ่งภายในงานเนี่ยเราก็เจอพี่มังกรนักแสดงดาวร้ายด้วยนะคะ

แล้วก็ยังได้ร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลพระสังขจารย์
รุ่นเปิดขุมทรัพย์นี่
พร้อมกับวัตถุมงคลองค์ท้าเวสวรรณ

ซึ่งมีเหล่าเกจิดังเก้ารูปด้วยการมาร่วมทำพิธีนะคุณผู้ชมนะขลังแน่นอน
ซึ่งเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาตอนต้น ปีเนี่ยครับ
ได้ข่าวว่าพี่มังกรเขาป่วยหนักใช่ไหม
หนักถึงขนาดที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลย
และระหว่างพักฟื้นเจ้าตัวก็มักจะฝันละเมอเพ้อถึงยักษ์
ว่ามียักษ์มาอยู่ตรงหัวเตียงบ่อย
ก็เลยเชื่อว่าองค์ปู่ท้าเวสวรรณเนี่ยนะ
มาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองตัวเอง
เพราะองค์ปู่ทาเวสุวรรณก็คือยักษ์ไง
ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีปลุกเสกแล้ว
อีกหนึ่งสีสันคุณผู้ชมค่ะหลายคนก็เดินไปดูกันใหญ่เลย
นั่นก็คือขันน้ำมนต์นี่แหละค่ะ
ซึ่งพี่มังกรพาทีมข่าวของเราไปส่องตัวเลขด้วยตัวเองเลย
เลขจะสวยแค่ไหนและเป็นเลขอะไรไปดูค่ะ
อย่างนี้นะอะผมเห็นอย่างนี้นะส่วนตัวผมนะ
อันนี้คือสามถ้าผมมองอย่างนี้นะอันนี้ก็คือเรามองได้เป็นสี่
อันนี้เป็นแปด อันนี้เมื่อเช้าเมื่อเช้านะฮะ

อืม ค่ะ สามสี่แปด เลขแปดเลขสามเลขสามเลขแปดเนี่ย
ช่วงนี้วนเวียนมาอยู่อย่างนี้บ่อยเราอ่านแล้วเราผ่านตามมาบ่อยมากอะ
ใช่ไหมแค่เริ่มต้นรายการก็มีตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมแบบจุกแล้วนะคะ
ไปต่อกันอีกสักหน่อยละกันกับนักร้องหนุ่มสายมูคนนี้ขวัญใจของพวกเรา
น้องก๊อตจิรพัฒน์คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี่เขาไปทำพิธีบวงสวงเจ้าปู่ศรีสุโธ
และแม่นาคีที่เกาะนาคีทะเลสาบท่ามะนาวคือที่นี่เนี่ยนะเขาจัดเป็นประจำทุกปีในวันที่สิบเมษายน
เมษายนที่ผ่านมาก็จัดขึ้นเหมือนกันในงานก็มีเหล่าสายยานพญานาคเดินทางมาร่วมงานกันหลายคนเลยนะคะ
ซึ่งเขาก็มีการบวงสวงที่ยิ่งใหญ่ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลย
หลังจากที่ทำพิธีต่างเสร็จสิ้นทางด้านน้องก๊อตก็ได้จุดทูปเสี่ยงโชคให้กับเหล่า เอฟ ซี ที่ติดตามด้วย
ซึ่งเลขทูปที่ได้ก็คือนี่เลยค่ะตามภาพสองสองเก้าชัดเจนนะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูเลขสองสองเก้าคือจุดนี้มันไปตรงกับเลขของรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกเมษายนปีสองพัน

เจ็ด สาม เก้า สอง สอง เก้าเป็นไง ซ้อม ซ้อมเสียงออกรางวัลที่หนึ่ง เออ เหลือเชื่อนะคุณผู้ชมนะ อุ้ยตรงเป๊ะๆเลย เออ เหมือน อยู่นะ
เขาเชื่อกันว่างวดนี้ปู่ย่าน่าจะมาให้โชคลูกหลานกัน
เพราะว่าเลขทูปที่ได้คือสองสองเก้าแล้วมันออกตรงกันวันสิบหกเมษายนพอดี
ก็ต้องรอดูนะคะคุณผู้ชมค่ะลุ้นไปพร้อมกัน
นะบอกเลยว่าของแบบนี้มันก็ดวงใครดวงมันจริงเนาะคุณผู้ชมคุณสองคนพอหรือยังตัวเลข
ต้องจัดมาอีกค่ะต้องบอกว่าปังจริงอะไรจริงสำหรับหมอลำชื่อดัง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงคนนี้เออล่าสุดค่ะเดินทางไปที่ศาลของแม่ฮันนี่
ศรีอีสานคุณผู้ชมเมื่อวานนี้บริเวณศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะ
มีชาวบ้านมีนักท่องเที่ยวจากหลายพื้นที่ค่ะ
ก็แห่แหนกันมากราบไหว้แม่ฮันนี่นะคะขอพรขอโชคขอลาภ
และที่สำคัญแก้บนที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานด้วย
พร้อมกับมีการเสี่ยงทายล้วงหายรับโชคจุดทูปกันแบบตลอดทั้งวัน
คุณผู้ชมบอกเลยว่าใครไปวันนั้นน่ะเวียนหัวควันทูบเหมือนกันเออนะคะ
อะซึ่งทางบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งค่ะก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐนะคะ
ว่าวันนี้ไม่ได้มาจับลูก ปิงปองเสี่ยง โชคเหมือนครั้งที่ ผ่านๆ มานะ นะครับเล่นอยู่ ศรีสะเกษพอดีแล้ว ก็พอดีก็คืน นี้ก็
แต่ว่ามาเพราะว่าได้ว่าจ้างจากผู้โชคดีจังหวัดอุบลราชธานี
ที่ รวมตัวคนโชค ดีจาก แม่ฮันนี่วาจาคือเพิ่นได้ สำเร็จ นะครับใน
เป็นเวลาด้วยกันหนึ่งชั่วโมงค่ะ
หลังจากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
และที่สำคัญถูกรางวัลได้โชคได้ลาบจากแม่ฮันนี่ไง
รวมถึงฝากผลงานเพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยเร็วนี้ด้วยนะคะ
เป็นเพลงคู่กันค่ะคุณผู้ชม
สำหรับบอสโจนะคะแล้วก็น้องอุ้งอิงนั่นเอง
ขณะเดียวกันค่ะผู้โชคดีชาวอุบลราชธานี
ที่ว่าจ้างบอสโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ย

ว่าวันนี้เนี่ยตัวเองนะก็ได้รวมตัวกันมา
กลุ่มคนโชคดีจากศาลแม่ฮันนี่

นำเข้ากล่องกว่าสามร้อยกล่อง

แจกจ่ายมอบให้กับพี่น้องที่มากราบไหว้สารแม่ฮันนี่
หลังพากันถูกรางวัลรับโชค

กลุ่มนี้เนี่ยนะเขามีโชคมีลาบจากแม่ฮันนี่มาแล้ว

สุดไปเลยคุณผู้ชมค่ะสามงวดติดกันแต่ว่าเสียดายนิดนึงผู้โชคดีเนี่ยไม่ยอมบอกถึงยอดเงินที่ได้รางวงรางวัลกันไป
สามงวดติดเนี่ยถ้าทางจำนวนเงินจะไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมค่ะคิดเอาเล่นๆก็แล้วกันเนาะ
ส่วนงวดที่สี่เขาถูกไปแล้วสามงวดใช่ไหม
งวดที่สี่เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อค่ะผู้สื่อข่าวถามตัวเลขที่ผู้เสี่ยงโชคได้จากแม่ฮันนี่
งวดต่อไปที่ใกล้จะมาถึงนี้ผู้โชคดีค่ะไม่ยอมบอกผู้สื่อข่าวจริงๆนะ
แต่ว่าให้ดูรูปในโทรศัพท์ตามตำราเลยเขาไม่บอกกันของแบบนี้เลขมันจะเคลื่อนคุณผู้ชม
ดูตามหน่อยละกันอันนี้ดวงใครดวงมันจริงๆห้าสองห้าหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าห้าสองสามหรือเปล่า
อันนี้แล้วแต่คนมองนะคะมองตั้งแต่ไล่ล่างขึ้นบนหรือ จะมองตั้งแต่บนลงล่างค่ะอืม
อันนี้แล้วแต่ดวงใครดวงมันจริงค่ะคุณผู้ชมเออนะคะถือว่าเป็นเรื่องโชคดีแล้วกันนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์